เรื่องใหญ่สำหรับประเทศไทยตอนนี้
หนีไม่พ้นเรื่องของโรคโควิดสิบเก้า
นี่ค่ะลุงตู่ประชุมด่วนจอล็อกดาวน์
เข้มหกจังหวัดวันนี้สิบโมงรอฟังนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องนี้เถียงนาโมเดลยังเถียงกันไม่จบ

ริมถนนโมเดลหรือเปล่าประชดประชด
คุณผู้ชมค่ะภาพที่เราจะได้ดูต่อไปนี้
เป็นภาพที่หลายคนดูแล้วอนาจใจเหลือเกิน
นี่คือชะตากรรมของคนไทยเหรอคะ
ที่ต้องมานอนรอเข้าคิวเพื่อตรวจเชิงรุก

ตากยุงตากเพลียจนเพลีย

พัดพัดแล้วคุณค่ะหน้าฝนนี่อะไรระบาดบ้างคะ

แล้วตอนนี้มาประจวบเหมาะกับโควิด
แล้วถ้าเกิดคนเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นไข้หวัดใหญ่

นั่นแปลว่าอัตราการตายเขาจะมากกว่าเดิมถึง สองจุดสอง เท่านะ

นี่คือข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลจริงออกมานะคะ

ลงพื้นที่ไปถ่ายมาตอนสักประมาณห้าทุ่มกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ไปพบว่ามีประชาชนกว่า สามสิบ คนค่ะ

บางคนขนเสือมาปูกับพื้นเองค่ะ
นอนรอคิวอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนกรุงเทพ

รอตรวจโควิดฟรี
ฟรีตอนไหน ฟรีตอนแปดโมงเช้าอืม
แต่เขาไปจองกันตั้งแต่สองทุ่ม
นั่นแปลว่าจองสิบสองชั่วโมงเลยค่ะ
เพราะบางคนเมื่อวานวันแรกใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าวันละเก้าร้อยคนให้ตรวจฟรีเนี่ย
บางคนไปตีสี่ไม่ได้คิวแล้วไงวันแรก

นี่คือภาพที่เห็นเต็มตาเลยนะคะ

ตอนนี้เราไลฟ์กันสดนะคุณผู้ชม
แล้วบางคนคุณเชื่อไหมต้องนั่งตากฝนเห็นเต็นต์ไหมคะ

แล้วถามว่าพอไหมไม่พอหรอกค่ะ
คนไปต้องเยอะขนาดนั้นนะคะทีนี้จากการสอบถามประชาชน
ประชาชนที่มารอตรวจโควิดบอกว่าส่วนใหญ่มากันตั้งแต่ประมาณสองทุ่ม
ต้องยอมอะยอมตากฝนยอมตากยุงเพราะอยากตรวจโควิด
ตอนเช้าวันนี้แปดโมงตรงค่ะหลังเคารพทงชาตินะคะ
เนื่องจากว่าแต่ละวันตรงนี้เขามีการจำกัดไง
บอกว่าวันละเก้าร้อยคนสำหรับตรวจให้ฟรีนะคะบางคนก็รอสองวันแล้ว
ยังไม่ได้ตรวจเลยนะคะก็ต้องมารออีกต่อเป็นวันที่สองค่ะ
แล้วทานโทษนะคะบางคนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเงิน
บางคนไม่ใช่ไม่มีเงินนะจ๊ะมีเงินจะไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ
สองพัน สามพัน แต่ตอนนี้โรงพยาบาลเอกชนหลายๆที่
เกือบทุกที่ไม่ตรวจให้แล้วนะคะ
พอตรวจปุ๊บเป็นภาระเขาเลยพอตรวจแล้วติดเขาก็ต้องรับถูกไหม
ไม่รับก็ผิดกฎหมายอะค่ะเพราะฉะนั้นประชาชนบอกกับเราว่า
ต้องยอมยอมมาลำบากเพื่อให้ได้ตรวจฟรีแบบนี้นะคะ
จริงแล้วเขาเสียเงินเท่าไหร่เขาก็ยอมนะแต่คือกำเงินไปก็ใช่ว่าจะได้ตรวจนะคะ
เดี๋ยวนี้ค่ะคุณผู้ชมทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครเนี่ยนอกจากจุดที่วัดพระศรีตรงบางเขนแล้วนะคะ
ราฟิกเราขึ้นให้อยู่หน้าจอนะคะจุดที่ตรวจโควิดฟรีเชิงรุกเนี่ย
พื้นที่กรุงเทพมหานคร สี่จุดสี่ แห่งด้วยกันค่ะ
คลุมกรุงเทพก็คือ หนึ่ง ตลาดมหานาคเขตดุสิต สอง วัดพลมานีเขตลาดกระบัง สาม
วัดบางขุนเทียนนอกซอยพระรามสองซอยยี่สิบแปดเขตจอมทอง
ตลาดบางแคพิรมเขตบางแคร์นะคะ
แล้วก็เปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงเช้าเรื่อยไปจนถึงสี่โมงเย็น
ประชาชนที่จะไปรับการตรวจโควิดฟรี
ตามกราฟิกที่ขึ้นให้อยู่หน้าจอเนี่ยท่านต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงแล้วก็สำเนาไปด้วยนะคะ
ที่สำคัญปากกาเป็นอาวุธที่ท่านต้องพกไปเองนะ
อย่าไปหยิบยืมของใครนะเพราะไม่งั้นแล้วท่านอาจจะเสี่ยงติดโควิดได้นะคะ
นี่ไงอีกหนึ่งสิ่งนะสำคัญเลยคือการตรวจเชิงรุก

คือหลายคนก็ถามว่าอ้าวทำไมไม่ให้ส่งมีเครื่องตรวจเองแบบที่บ้าน
คือ ก่อนหน้านี้หมอบอกว่าเดี๋ยวคนไทยเอาไปตรวจเองเนี่ย
เดี๋ยวทำไม่ถูกพอทำไม่ถูกหรือว่าติดเชื้อแล้วเนี่ย
ปกปิดข้อมูลจะไม่ระวังตัว
ก็ต้องไปชั่งน้ำหนักดูแล้วว่าวันนี้จะเอายังไง
ดูแลตัวเองที่บ้านสำหรับผู้ป่วยสีเหลืองสีเขียวเนี่ย
เราก็เริ่มทำแล้วลองดูลองคิดดูนะครับ